แน่นอนนะครับในครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
นายกของเรามั่นใจนะครับว่าเวทีนี้จะทำให้เพื่อนสมาชิกนั้น
มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและก็ร่วมแก้ปัญหากันนะครับ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า แบบเป็นทางการเต็มคณะเลยนะครับ
โดยมีผู้นำอาเซียนจาก สิบ ประเทศ ผู้นำระดับสูงจากคู่เจรจาของอาเซียนอีก แปด คู่
ก็มีออสเตรเลียจีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีใต้นิวซีแลนด์รัสเซียอเมริกาแล้วก็องค์การสหประชาชาติก็มาร่วมประชุมด้วยนะครับ
ท่านนายกก็บอกว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมกัน
แล้วก็ติดตามการดำเนินงานเพื่อกำหนดเป้าหมายและทิศทางของอาเซียน
บอกว่าในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนจะเดินหน้าอาเซียนยุค
สี่จุดศูนย์ ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเองก็ได้ความ
สำคัญกับเรื่องของการเปลี่ยนผ่านประเทศไปสู่ยุค สี่จุด
ในรูปแบบของธุรกิจใหม่ที่นำช่องทางออนไลน์
มาใช้ร่วมกันกับการค้าการลงทุนรูปแบบเดิมครับ เพื่อจะสร้างความพร้อมให้ประเทศ แล้วก็นำพาให้อาเซียนทุกประเทศร่วมมือกันให้เป็นภูมิ
ที่มีพลวัตสามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะเศรษฐกิจของโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อจะเสริมสร้างการเป็นประชาคมอาเซียน ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็เข้มแข็งไว้ด้วยกัน
Stronger Together นะครับ Leave No One Behind สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเป็นเป้าหมายด้วยกัน นอกจากนี้นะครับท่านนายกเองก็ได้มีการพูดคุยหารือกัน

กับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
ซึ่งสองประเทศก็ย้ำว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ด้วยการพูดคุยกันแบบสันติวิธี
พร้อมย้ำว่าดินแดนภาคใต้จะแบ่งแยกไม่ได้
และดูแลเรื่องของการค้าเพิ่มเติมในการนำเข้าส่งออก
เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชายแดนใต้ระหว่างกันด้วยนะครับ
ก็คงติดตามความคืบหน้าเรื่องของประชุมอาเซียนได้
ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน